ช่วงนี้ปลุกคุณผู้ชมด้วยภาพหน้าหวาดเสียวกันหน่อยนะคะ
รถกู้ภัยทำคนเจ็บตกกลางทางจะไปถึงโรงพยาบาลหรือเปล่าเนี่ย
มันน่าหวาดเสียวมากมากนะคะแล้วถามว่าทำคนเจ็บตกกลางทางได้ไหม

อุ๊ยตายแล้ว เสียงผู้หญิงคนหนึ่งนะคะที่นั่งอยู่ในรถ
รถคันนี้เขามีกล้องวงจรปิดอยู่หน้ารถติดไว้เห็นไหมคะ
รถกู้ภัยด้านขวามือค่ะคนที่อยู่ข้างในซึ่งเป็นคนเจ็บ
อยู่ในเตียงอยู่เลยนะหล่นลงมากลางถนนแบบนี้นะคะ
แต่ถ้าจะขออภัยนะคะคนเจ็บยังเป็นคนเจ็บอยู่
ยังไม่เป็นผู้เสียชีวิตนะคะเพราะว่าช่วงที่ตกลงมากลางถนนเนี่ย
เขายังยกคอได้อยู่เลยเนี่ยนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ถนนประชาอุทิศบริเวณก่อนถึงแยกนาหลวงเขตทุ่งครุ
กรุงเทพนี่แหละช่วงนั้นเจ้าของกล้องหน้ารถ
เขาบอกว่าขณะที่จอดติดไฟแดงอยู่มีรถกู้ภัยขับตามหลังมา

เอาฝากกู้ภัยหน่อยละกันนะคะเข้าใจว่ารีบนะคะแต่ดูอุปกรณ์ให้มันดีหน่อยล็อกประตูให้มันดีหน่อยเนาะ